สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เมื่อตอนผมเด็กๆได้ยินเสียงเพลงเพลงหนึ่งคนร้องชื่อ
เสน่ห์โกมารชุน นานมากแล้วนะครับ จำได้ว่า เพลงท่อนนั้น เขียนว่าชาวนาฝากถาม
มา ข้าวขึ้นราคาทำไมชาวนาไม่มีจะกินเออ ชาวนาฝากถามมา ข้าวขึ้นราคา ทำไมชาวนา
ไม่มีจะกิน แปลว่า วงจรของ การค้าการขายวงจรของ พ่อค้า
คนกลางบ้านเราเนี่ย มันมีมาตั้งนานแล้วครับ
คนปลูก ขายราคาถูก คนกิน ซื้อราคาแพง
พ่อค้าคนกลาง อยู่ตรงกลางรวย เอออยู่ตรงกลางรวย
เรื่องข้าวเหนียวก็เหมือนกัน คือคนกินซื้อแพง
แต่ว่าคนปลูกไม่ได้เงินเพิ่มขึ้นมาจากราคาแพงเลยครับ
เพราะอะไรครับเพราะคนปลูกข้าวเหนียวขายเนี่ยเขาขายข้าว
เหนียวไปตั้งแต่ข้าวเหนียวออกใหม่ๆตั้งแต่ต้นปีละ ก็ไม่
ได้ขายได้ราคาแพงหรอก เพียงแต่ว่า ถามว่าทำไมต้องรีบขาย
มีคนแนะนำว่าเวลาปลูกข้าวปลูกอะไรอย่าเพิ่งรีบขายสิ
เก็บไว้ก่อนให้ราคาดีก่อน คนที่พูดก็ไม่รู้เรื่อง เขาต้อง
รีบขายเพราะว่าเขาเป็นหนี้เป็นสินเขาไม่มีเงินพอสินค้า
ออกมาเขาต้องรีบขาย แล้วทำไม ทำไมราคามันแพงขึ้น
ราคามันแพงขึ้นเพราะ ตอนหลังมันมีปัญหา เรื่องของกักตุล
พ่อค้าคนกลาง พ่อค้าส่งออกกักตุน แล้วก็ทำให้ข้าวเหนียว ขาดตลาด
มีน้อย ออกมาน้อย ราคามันก็แพงขึ้นแพงขึ้น
ฉะนั้นยิ่งแพงขึ้นเท่าไหร่เท่าไหร่พ่อค้าคนกลางคนส่งออก
คนที่เอาข้าวเหนียวไปบรรจุถุงขายก็รวยเอารวยเอา
แต่ คนปลูกคือชาวนาไม่ได้อะไรเลยครับ
ที่จริงถ้าเราซื้อข้าวเหนียวกินแพงหน่อย แต่เงินนั้นมันตกไปถึงชาวนา
เรายังพอทำใจว่าเอาช่างเถอะ เราซื้อข้าวเหนียวกินแพงหน่อย
แต่ว่าชาวนาได้ประโยชน์ เราก็ยังอุ่นใจ แต่นี่มันไม่อย่าง

เราซื้อแพง ชาวนาไม่ได้อะไร ไปรวยเอาตรงพ่อค้าคนกลาง

มารชุนร้องไว้ก็เพราะว่าชาวนาฝากถามมาข้าวขึ้นราคา
ทำไมชาวนาไม่มีจะกินก็ยังยากจนเหมือนเดิม
เรื่องนี้รัฐมนตรีจุลินลักษณะวิสิทธิ์ ได้ประกาศให้เจ้าของโรงสี
นี่ฟังดูมาตรการนะและผู้ส่งออกข้าวทุกราย
ต้องแจ้งปริมาณข้าวเหนียวในสต๊อก ต่อกรมการค้าภายใน
เพื่ออะไรครับเพื่อป้องกันการกักตุล
ถ้าไม่แจ้งเป็นยังไงอ้าวถ้าไม่แจ้งคุกครับ
กฎหมายนี้ให้มีโทษจำคุกได้ถึงห้าปีนะ
แล้วไม่แจ้งแล้ว ยังฟันกำไรเกินควรอีก
อันนี้หนักเลยเจอเข้าไปเจ็ดปี
ฉะนั้นตามดูว่ามาตรการนี้ จะได้ผลไหม
พ่อค้าคนกลางเจ้าของโรงศรี
เขาจะกลัวไหม เพราะว่าเวลาเจ้าหน้าที่ไปตรวจ
เขาก็มีเวทมนต์คาถาเป่าเปรี้ยง
สองสามทีเจ้าหน้าที่ก็เดินออกมา
แล้วก็รายงานว่าไม่มีการกักตุล
พร้อมกับถือซองออกมาด้วย
ฉะนั้นถ้ามาตรการดีแต่ว่าเจ้าหน้าที่ไม่เข้มแข็ง
ไม่เด็ดขาด ไม่มีประโยชน์ ไม่มีประโยชน์
ทีนี้นั่นเรื่องที่เขาคาดโทษไว้
ทีนี้ปัญหาเฉพาะหน้าจะแก้ปัญหาเรื่อง
ข้าวเหนียวราคาแพงยังไง
คุณวิชัยโภชนกิจอธิบดีกรมการค้าภายในบอกว่า
กรม ได้ขอความร่วมมือให้สมาคมผู้ประกอบการเข้าถุง
จัดทำข้าวเหนียวบรรจุถุงยี่ห้อกรมการค้าภายใน
ขนาดถุงละสองกิโลกรัมและห้ากิโลกรัม ออกจำหน่าย
ปริมาณที่จะบรรจุออกมาเนี่ยเห็นว่า จะทำออกมาต้องสองสามแสนถุง
เพื่อนำออกจำหน่ายบรรเทาความเดือดร้อนให้ประชาชน
ถามว่าจะจำหน่ายได้เมื่อไหร่
ประมาณสองสัปดาห์ที่จะถึงนี้ ราคาที่จำหน่ายก็จะเป็นราคาถูกไม่เกินกิโลละสามสิบห้าบาท
ไม่เกินกิโลละสามสิบห้าบาท เพราะทุกวันนี้ในท้องตลาด สี่สิบห้าบาท บางแห่งก็ห้าสิบบาทแล้ว
ฉะนั้นสามสิบห้า ก็ถูกกว่าราคาท้องตลาดอยู่สิบบาทหรือสิบห้าบาท ต่อกิโล ต่อกิโล
แล้วถามว่าจะซื้อได้ที่ไหน ซื้อได้ที่ไหน
เขาจะจำหน่ายผ่านร้านธงฟ้า ซึ่งตอนนี้มีอยู่ สี่หมื่น กว่าแห่ง ร้านธงฟ้า
แล้วในห้างซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไป
มีไหมมี แต่ถ้าจะซื้อราคานี้ ตามห้างซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไป
ต้องโชว์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
หรือไม่มีบัตรคนจนเนี่ยซื้อไม่ได้ราคานี้
นี่สอง สองประเด็นนะ ที่เป็นปัญหาเฉพาะหน้า
ฉะนั้น คอยดูว่ามาตรการนี้ โดยเฉพาะมาตรการของรัฐมนตรีจุรินทร์
จะได้ผลไหม ผมอยากให้ มาตรการของรัฐมนตรีจุรินทร์ได้ผล
คือหาทางจัดการกับโรงสีพ่อค้าคนกลางบริษัทที่บรรจุถุงขาย
คนพวกนี้เอาเปรียบชาวนา คนพวกนี้เอาเปรียบผู้บริโภค
อยู่ตรงกลางร่ำรวยมั่งคั่งท่ามกลางความเดือดร้อนของประชาชนผู้บริโภค
คนบริโภคข้าวเหนียวไม่ใช่เศรษฐีนะครับ เป็นชาวบ้านธรรมดานี่แหละ
แต่ต้องซื้อข้าวเหนียวแพงขึ้น อาหารกลางวันก็แพงขึ้นข้าวเหนียวแพงขึ้น
แล้วชาวไร่ชาวนา ก็ไม่ได้อันนี้สงฆ์อะไรด้วย
นี่เป็นวัฏจักรที่เลวร้ายอย่างนี้มานานแล้วครับไม่เฉพาะข้าวเหนียวหรอกบ้านเราเนี่ย
สินค้าพืชไร่ออกจากสวนออกจากไร่
ราคาถูก แทบจะเรียกว่าไปเก็บเอาฟรีได้
แต่ทำไมพอมาถึงมือผู้บริโภค

มันอะไรกันนักหนาค่าขนส่งเหรอ

สับปะรดถูกจนกระทั่งเกือบจะเอามาแจกมาทิ้งกันไว้ข้างทาง
แต่พอไปซื้อในห้าง ลูกนึงตั้งเกือบร้อย
ออกจากสวนสามบาท ห้าบาท
มันเป็นไปได้ยังไง มาถึงห้างเกือบร้อย

รวยที่นายทุนรวยที่คนที่รวยอยู่แล้วน่ะ
แหละรวยหนักเข้าไปอีก

ไม่ว่ารัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง

ทำไมเราไม่เคยทลายกำแพง

ปลูกก็ขมขืนโอ้ย ขายไม่ได้ราคา
พอลูกเต้าอยู่กรุงเทพบอกว่าแม่ ไอ้ที่แม่ขายมา กิโลละสี่ห้าบาทเนี่ย
ในเมืองเขาซื้อกันหกสิบเจ็ดสิบนะครับ เงินมันหายไปไหนครับตรงกลางเนี่ย
แล้วทำไมเราถึงใช้กฎหมาย เอาผิดกับคนพวกนี้ไม่ได้
ก็เพราะว่าบางทีคนใช้กฎหมายก็เฉย
คนใช้กฎหมายไม่เด็ดขาดไม่จริงจัง มีผลประโยชน์แลกเปลี่ยน
อย่างนี้จบเลยครับ เอาเรื่องข้าวเหนียวมาเล่าให้ฟัง
ก็เพราะอยู่ลักษณะเดียวกัน ชาวนาไม่ได้อะไรเลย
เพราะขายล่วงหน้าไปตั้งนานแล้ว คนกินซื้อแพงชาวนาไม่ได้อะไร
คนรวยพ่อค้าคนกลาง ผู้ส่งออกและคนที่เอามาบรรจุถุงขาย
เอาเปรียบกันครับนี่เรื่องของข้าวเหนียว
อยากจะเชียร์ให้รัฐมนตรีจุลินเอาจริงหน่อย
อยากเห็นพ่อค้าคนกลางติดคุกให้ดูสักคนสองคนนะ
จะได้รู้กันว่านี่แหละอิทธิฤทธิ์ของการเอาเปรียบประชาชน
นี่คือขีดเส้นใต้วันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ

อยากเห็นพ่อค้าคนกลางติดคุกให้ดูเป็นขวัญตาสักทีนะ

ทำให้เราได้เห็นถึงประเด็นปัญหาที่สำคัญที่อยู่ตรงกลาง
จะต้องแก้ไขกันยังไงต่อไปต้องเอาจริงกันยังไงต่อไปนะครับ
คุณผู้ชมส่งมาบอกว่าอย่าให้ข้าวเจ้าแพงตามข้าวเหนียวเลย
ส่งมาขณะที่รับชมอาจารย์สุภาพวิเคราะห์อยู่นะครับ